จะบอกว่าเราสองคนแต่งตัวเต็มมาขนาดนี้
คริสต์มัสมาขนาดนี้ไม่บอกก็รู้เลยว่า
จะบอกว่าบรรยากาศมันมีความสุขนะคึกคักมากเลย
โดยเฉพาะคนบันเทิงค่ะจัดแฟชั่นเซ็ตนะ
ไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่มีทั้งแบบครอบครัวมีทั้งแบบเดียวแล้วก็มีทั้งแบบคู่รักด้วย
จะมีใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
นำมาให้ชมกันนะคะคนแรกเลยละกัน

เริ่มที่โมเมนต์ความน่ารักแล้วก็อบอุ่นแบบครอบครัว
เริ่มที่บ้านคุณแม่ชมพู่ อันนี้เพิ่งตื่นใช่ไหม อะไรนะ เพิ่งตื่นใช่ไหม
เป็นแบบ feeling ธรรมชาติแต่แสงสวยนะคุณแม่คงอยากได้แสงข้างหลังอะเนาะเออนะคะ
ชมโพสต์รูปลูกชายคนโตน้องสายฟ้าค่ะเป็นภาพตื่นนอนสดร้อนเลย
มาบอกเมอรี่คริสต์มัสนะจ๊ะพี่ป้าน้าอาแต่เช้าเลย
พี่สายฟ้าเนี่ยก็ใส่เสื้อสีเขียวเข้าธีมวันคริสต์มาสสุดไปเลยนะคะ
คุณแม่ชมเนี่ยโพสต์เอาใจเหล่าแฟนคลับนำหน้าไปแล้วค่ะ
พ่อน็อตเนี่ยจะน้อยหน้าได้ยังไงโอ้สองคนนี้สามีภรรยาเขาไม่เคยน้อยหน้ากันนะคะ
ถูกต้องค่ะ คราวนี้โพสต์ภาพลูกชายฝาแฝดทั้งพี่สายฟ้าแล้วก็น้องพายุ
แบบรู้ใจแฟนคลับสุดไปเลยคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่นะมาแบบคอสตูมเสื้อสีแดงเข้าธีมพร้อมฉากต้นคริสต์มัสไปเลยนะคะ
ตกแต่งก็ภายในบ้านนี่แหละน่ารักสดใสดีต่อใจแฟนคลับสุด
โถพี่พายุพ่อยิ้มแป้นสงสัยกินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะ
น่ารักเนาะเออนะคะมาต่อกันดีกว่านะคะที่บ้านกุ๊บกิ๊บบ้างดีกว่านะคะ
ที่จับนี่ลูกสาวสุดน่ารักสองคนเป่าเป่าแล้วก็เป่าเป้
มาเป็นแบบเซนตี้ตัวน้อยอย่างนี้แจกความสดใสให้กับลุงป้าน้าอาชาวเน็ตนะคะ
พร้อมใดคัดรูปคุณสามีในชุดซันตาคลอ
อยู่ในเฟรมด้วยนะคะเรื่องว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ
แหมน่ารักนะครอบครัวนี้เออแต่ที่ทำเอาคุณแม่กุ๊บกิ๊บถึงกับปล่อยโฮ
ลูกนะคะถึงห้องนอนเนี่ยตอนตีหนึ่งแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหถึงคุณพ่ออยู่ไกลถึงเมืองจีน
แต่ว่าส่งความสุขให้แม่ลูกไม่พร่องเลยนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่าคุณบี้ต้องไปทำงานที่จีนเป็นปี

แต่ว่าครอบครัวนี้เขาไม่เคยห่างกันอะไรแค่ไหน

เอาแบบครอบครัวผ่านไปมาดูโมเมนต์น่ารัก

แต่หลายคนก็รู้สเตตัสกันอยู่แล้วนะจ๊ะ
คู่ของซุปตาสาวพี่อ้ำพัชราภากับไฮโซโพก

มีภาพน่ารักในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะคะ

กันเลยแบบเป็นกิจกรรมเรียบง่ายชิวอยู่ที่บ้านทานอาหารกัน
แล้วก็ไม่พลาดที่จะใช้เวลาเล่นกับน้องหมาตัวโปรด
ตามภาษาคนรักน้องหมานะคะ
ทำเอาพี่พกนี้นะคะอดแซวพี่อ้ำไม่ได้

อยู่กับหมาสามตัว

ส่วนทางด้านสาวที่มาแบบฉายเดี่ยวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้มาแจกความสดใสต้อนรับวันคริสต์มัสด้วยรอยยิ้มน่ารักมาก
น้องมาในชุดเรสสีแดงแล้วก็เมคอัพเบาไม่ได้อะไรเยอะแยะเลยแต่สวย
เพิ่มความโดดเด่นด้วยกริตเตอร์ดาว
เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มาแค่ภาพเดียวนะคะแจกความสดใสแบบรัวปังมาเลย
แล้วก็เขียนแคปชั่นออกตัวไว้ก่อนนะคะบอกว่าไม่ได้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์นานมากเลยค่ะ
ก็เลยลงเยอะหน่อยนะคะ
บอกว่าลงเยอะแค่ไหนแฟนคลับก็ชอบนะคะ
บรรยากาศดูเป็นแบบฝรั่งฝรั่งวินเทจวินเทจแบบนี้นะโอ้เข้ากันดีละมุนนะคะน่ารักค่ะ
ต่อกันดีกว่านะคะใหม่ดาวิกาเป็นไงล่ะมาในชุดเดรสสีแดงเลยนะ
ยืนโพสต์ท่าแจกความสดใสนะคะกับต้นคริสต์มัสค่ะ
สูงเลยนะคะสูงเร็วที่เจ้าตัวนั้นเนรมิตขึ้นมาอย่างอลังการเลย
โปรยปลายด้วยหิมะเลยจ้าคล้ายกับอยู่ต่างประเทศกันเลยนะคะ
ขอสักหน่อยนิดนึงนะคะนี่ถ้าหิมะล่วงขนาดนี้
ชุดที่ใส่เนี่ยกันหนาวได้บ้างเปล่ากันไม่ได้นะโอ้โหนะ
ฟุ้งใครเรียกเออนะคะ
สาวคนนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มเรื่อง costume แล้วก็ปังทุกเทศกาลโอ้โห นี่กวางเรนเดียร์มาเลยไง อืมนะคะ ค่ะ
เป็นกวางเรนเดียเลยจ้ะสุดเซ็กซี่ไปเลย
คุณผู้ชมนะคะคนไหนว่าไม่ปังเอาปากกามาวงทีนะว่าไม่ปังตรงไหน
แต่ว่าเราดูแล้วไม่มีไม่ปังอะปังหมดทุกตรงเลยอะ โอ้นะคะ สวยเนอะ
เพราะเธอลงทุนใส่วิกผมสีขาวเลยนะประดับด้วยหัวกวางเรนเดีย
แต่งหน้าแต่งตาให้แลดูเป็นน้องกวางค่ะเข้ากับคอสตูมนะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
มาเป็นคู่กับกวางหนุ่มค่ะคุณลุกคุณผู้ชมค่ะลุคอิชิคาวะ
โอ้โหดูซะโอ้โห ไม่น่าช่วงนี้ก็ทำคอนเทนต์ เขาจะมีละครด้วยกัน เล่นเป็นสาว
แก๊งคาบาเล่ด้วยกัน น่าดูจริงนะคะ
สาวเกรทเออแน่นทุกคอนเทนต์ด้วยนะ
ใช่ค่ะดิฉันว่าแน่นนี่คือแน่นกล้าม
เล่นความแซ่บทุกอย่างลงตัวไปหมดนะคุณผู้ชมนะ